เอาล่ะมาต่อกันที่นางเอกสาวคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
งานนี้ก็ได้นางเอกสาวคิมนี่แหละมาเสียบแทนฝ่ายสาวคิมเองก็ฟิตจัดพร้อมลุยเล่นบทฝาแฝดแบบเต็มสูบ
หนึ่งในคอร์สหลักก็คือการเอ็กซ์ไซส์ให้สวยฟิตพร้อมลุยแต่งานนี้เทรนเนอร์ส่วนตัวอย่างหวานใจพี่หมากจะช่วยดูแลขนาดไหน
แล้วเคล็ดลับ เอล เอส ของคิมคืออะไรปิดท้ายกันที่เร็วๆนี้คู่รักหมากคิมเขายังมี plan ทำบุญใหญ่ด้วยกันอีกด้วย
ทั้งหมดนี้จะว่าอย่างไรไปฟังสาวคิมกันค่ะ
ก็ออกกำลังกายใช่ช่วงนี้ก็พยายามหาเวลาให้ตัวเองมากขึ้น ค่ะพี่หมากมีส่วนช่วยไหมคะแบบว่าออกกำลังกายแบบบังคับ
ก็มีนะคือด้วยความมันก็เป็น reflection อยู่แล้วอะถ้าเขาดูแลตัวเองเราก็ดูแลตัวเอง
เราดูแลตัวเองเขาก็เขาก็ดูแลตัวเองค่ะมันก็แบบเออมันก็แนะนำเรื่องดีให้กันนะคะ
มีมีนะคะมีงานคู่เพิ่งถ่ายเพิ่งถ่ายงานไปแล้วก็ มีเนี่ยอีกเดือนสองเดือนเนี่ย
ก็จะมีไปทำบุญที่กาญจนบุรีเป็นสร้าง โรงเรียนอนุบาลให้กับเด็กเด็กที่เขาแบบ เอ่อ
ไปสมทบทุนทุนให้เขาอะค่ะ ติดตามรายละเอียดได้ที่ไหนคะเนี่ย อ่า
ไอจีพี่หมากแล้วก็ไอจีคิม ก็เดี๋ยวรอติดตามดูผลงานของเธอนะคะ
สองเสน่หาเร็วนี้ว่าสาวคิมจะสวยฟิตปังขนาดไหนนะจ๊ะ ใช่ค่ะ